มีอีกหนึ่งคลิปนะคะอันนี้เป็นอุบัติเหตุค่ะ
เกิดขึ้นบนท้องถนนที่หล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์

เป็นรถบรรทุกหกล้อค่ะ
บรรทุกไข่ดิบมาเต็มคันรถนี่
เสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ถลายไปแบบนี้
ไข่แตกค่ะไข่ดิบที่อยู่ในรถนะ
เกลือนกระจายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะเหลืองอะนี่ไข่นะ

เกลือนเนี่ยกระจายเต็มถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาบนเส้นนี้

รถล้มด้วยนะบาดเจ็บไปด้วยนะ
เนี่ยค่ะคุณพี่ที่เดินกระเพลกเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วย

เขามีที่กั้นทางนะตรงทางโค้งนะ
ถ้าไม่มีนี่เผลอก็ลงไปเลยนะ ใช่

อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คนขับผู้โดยสารที่อยู่ในรถบรรทุกบาดเจ็บนะคะ
สามคนแล้วก็คุณพี่ที่เดินกระเพลกเมื่อสักครู่นี้
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาเนี่ย
ขี่มาทับบนไข่ที่มันแตกอยู่บนถนนมันลื่นไง

นายเชิดชัยสาสสิวัฒนพงศ์อายุสามสิบห้าปี
เป็นคนขับรถบรรทุกแล้วก็ที่มีไข่ดิบมาเต็มรถ
บอกว่าบรรทุกไข่ดิบมาหมื่นฟองอะค่ะ
หมื่นฟองจากสกลนคร

มาถึงจุดนี้เขาไม่ชำนาญทาง

ก็เลยแบบพอช่วงลงเนินแล้วเข้าโค้งอะ
เบรกไม่อยู่จนรถพลิกคว่ำนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจประสานไปที่รถยก
เพื่อดึงรถคันนี้ออกจากจุดเกิดเหตุ
ประสานไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง
เพื่อส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็เอารถไปฉีดน้ำ

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

ก็เนี่ยทำให้รถติดเยอะเลย